รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เอาละครับชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อนะครับ
ในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
พี่หนุ่ม เคยมีความรู้สึกแปลกกับหลานมายูหรือเด็กมายู
มาว่าน้องเขาสามารถสื่อสารอะไรได้แบบ

ถามว่าผีคืออะไรลูกผีอะไรเหรอไม่เข้าใจ
ผีเขาอยู่บนรถเข็นมีคนเข็นอยู่เนี่ย

เป็นเหมือนรถเข็นวิวแชร์แต่มันไม่มีใคร

นั่นคือสัมผัสถ้าใครมาเล่าอย่างนี้บางคนอาจจะไม่เชื่อ

หรือช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาเหลือเกิน

เขาก็บอกมาพูดขึ้นมาลอยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณเชื่อว่า ลูกของคุณสามารถสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ไหม

ท่านผู้ชมฮะบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดกับตัวเองก็จะรู้
แต่ถ้าเราไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังบางทีเราไม่รู้หรอก

เขาเป็นอีกหนึ่งคน ที่มีเซนส์เห็นวิญญาณตั้งแต่หกขวบ
เรียกได้ว่าเป็นสายเลือดคนเห็นผีเลยฮะ
แต่ทุกวันนี้ถามว่าตัวเองเนี่ยเชื่อในเซนต์ไหม
เขาบอกว่าเขายังทดลองอยู่เลย
เขายังลองของอยู่ตลอดเวลา

ฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับ คุณแก้วนะครับ

ทำงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยค่ะ

ที่เริ่มเชื่อเรื่องผีหรือเห็นวิญญาณมันไปเริ่มยังไงฮะเชิญ เริ่ม
เริ่มจากตอนที่เด็กๆค่ะหกขวบ

แต่ก่อนโทรทัศน์สมัยก่อนมันต้องเป็นระบบหมุนนะคะ

แม่บอกว่าเดินเข้าไปเข้าไปหมุนทีวีซิเปลี่ยนช่อง อืม
ตอนนั้นประมาณหกขวบเราก็กำลังจะเดินเข้าไป
อยู่ดีก็มีชายแก่ค่ะลอยแบบนี้

คือเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็ลอยแบบนี้
และ ตกใจร้องไห้วิ่งเข้าไปหาแม่บอกแม่ผีหลอกผีหลอก
แล้วคุณแม่ก็เลยดึงเราเข้าไปในบ้าน

ไปในห้องแล้วดูรูปรูปบรรพบุรุษอะค่ะ
ว่าเห็นใครเราก็ชี้บอกคนนี้แล้วเราก็กลัวว่าคนนี้คนนี้

ใช่ค่ะ

แล้วท่านก็เสียชีวิตที่ห้องนอนของคุณแม่

ครับ พอตกกลางคืนเนี่ยคุณยายเป็นโรคหอบท่านจะคอยขากเสลดอะค่ะ
แล้วทุกทุกวันอันนี้พอคุณยายเสียวันนั้นนอนอยู่
ตอนนั้นแกเป็นไข้ด้วย คุณยายก็ เราจะเห็นคุณยายทุกครั้ง
นั่งอยู่ข้างข้าง คุณยายจันเราหันหน้าไปไหน
จะเจอเข่าคุณยายค่ะ เจอเข่าคุณยาย คือตอนนั้นกลัวก็กลัว
แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะต้องกลัวไหมพอรักก็รักอะค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะหันหน้าไปหาตามากกว่า แต่เจอทุกคืนเลยค่ะ อืม
เจอคุณยายเนี่ยเหรอ คือหลังจากที่แกตายไปเนี่ยนะ เจอทุกคืน

เขาบอกถ้าคุณป่วยเมื่อไหร่ นั่นแหละคุณจะเห็นคุณยายคุณได้ชัดขึ้น

คืออันนี้คุณคุณแม่เล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเราหลับ
น้องสาวอะค่ะห่างกันประมาณสามปีน้องสาวยังเล็กอยู่เลย
เขาก็อยู่ดีเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูจะไปดูแก้วแก้วไม่สบาย
คุณแม่ก็งงบอกจะไปไหน เขานอนไม่สบายอยู่จะให้พี่นอน
เขาบอกไม่ได้จะต้องไปดูมันไม่สบายแต่เป็นเสียงคุณยายนะคะ
คุณแม่บอกเป็นเสียงคุณยายเป็นเสียงผู้หญิงแก่
แล้วเขาก็ น้องก็ลงไปแม่ก็ยอมให้ลงไป แล้วเขาก็ลูบหัวแล้วบอกว่าหายเร็วๆนะลูกนะ
คือน้องสาวอะค่ะยังเด็กมากอยู่
แต่กลายเป็นว่าพูดว่าหายเร็วๆนะลูกนะ แล้วเสียง ก็แก่เลย ใช่ประมาณน้องประมาณปหนึ่งใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกแม่ว่า ไอ้แขก
คือแม่จริงแม่ไม่ได้ชื่อแขกนะคะแต่แม่เขาหน้าเหมือนแขก
คือคุณยายจะเรียกแม่แบบนี้
ใช่ค่ะ คงไม่เรียกแม่แบบนั้นด้วย ซึ่งเด็กปหนึ่งคงไม่รู้หรอกไม่มีใครบอกเขาด้วย

แล้วแม่คุณเป็นยังไงถ้ารู้ว่าอยู่ดีมีคนแบบว่า
ความลับบางอย่างที่มีเฉพาะระหว่างแม่ลูกรู้

เชื่อค่ะแล้วเขาถามว่าแม่ใช่ไหม

ใช่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องผีเรื่องสาง
ครั้งหนึ่ง ด้วยปากของคุณเนี่ย

เสร็จหนูก็บอกว่าแน่จริงก็ตามหนูไปที่บ้านสิ น่ะพูดอย่าง
นั้นเลยไปท้า เออเออเออเออ เด็กใช่ค่ะขนอง ตอนนี้พอกลับ
มาบ้านเสร็จก็นอนวันวันหยุด คุณพ่อก็ไปรับคุณแม่
เราก็นอนอยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้รู้สึกพอเหมือนจะตื่นแต่มันลุก
มันลุกขึ้นมาไม่ได้เหมือนพี่อ้ำอะค่ะ พอหลับตาเสร็จก็เห็น
หิ้งตากับยายที่อยู่ที่อยู่ข้างเนี่ย เหมือนล้มไปล้มมาตอนเราหลับตาเราเห็น
แต่พอเริ่มหลีตาขึ้นมาได้นิดนึงแต่ขยับตัวไม่ได้นะคะ
ก็คือเหตุการณ์ปกติเราก็หลับตาอีกตอนนี้เห็นรูปอาจารย์คนนั้นนะคะ
มากระแทกลงตรงกลางอะ ใช่ใช่ รูปตาตั้งอย่างนี้ก็สั่นตอนแรกสั่นสั่น
พอคุณหลับปุ๊บ ปั้งกระเด็นหนีเลย แล้วก็หน้าดุดุผมสั้นจำได้เลยค่ะ
รูปขาวดำแล้วก็หน้าดุผู้หญิงค่ะ แล้วเรารู้แล้วล่ะ เออ
เรารู้เหมือนกับว่าตายายเหมือนเขาสู้กันนะคะแล้วเราก็บอกว่าอาจารย์หนูขอโทษ
คือตายายสู้ไม่ได้ ทำเหมือนทำนองนั้นเพราะว่าแต่รูปตายายยังอยู่นะคะ
แต่เขามากระแทกตรงกลาง แล้วเราก็รู้เราก็บอกว่าอาจารย์หนูขอโทษ
หนูหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไปไหว้จะขอโทษอาจารย์หนูเป็นลูกศิษย์นะ หนู ขอโทษเออ
ต่อรองอีก เออ ต่อรอง หนูเป็นลูกศิษย์นานแล้วอาจารย์แล้วเหมือนกับว่าได้ยินเสียงคุณพ่อมา
เราก็แบบเรียกชื่อพ่อแต่ไม่มีใครเลย ก็ไปนั่งรอหน้าบ้านนั่งนั่งนั่งกลัวอยู่หน้าบ้าน
ตื่นตื่นเลยค่ะพอพ่อมาก็หลุด คือเหมือนได้ยินเสียงพ่อมาแต่จริงพ่อไม่ได้มา
แต่พอเราพอเราลุกเรียกชื่อพ่อวิ่งไปปุ๊บไม่มีใคร แล้วก็ไปเอาพวงมาลัยไปไหว้เพราะกลัว
คุณเองก็เรียกว่า ไม่เชื่อเรื่องผี ตอนนั้นนะฮะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ในมุมกลับกันคุณเองก็เป็นคนที่มีสายเลือดคนปราบผีเพราะ ตาคุณเองเนี่ยเป็นหมอผีอ๋อเหรอใช่
แม่นี้แม่เล่าให้ฟังเพราะตอนนั้นยังเด็ก คือตาเขา กึ่งเขาเหมือนเขามีวิชาทำนองนั้นอะ
ที่บ้านจะมีพวกมีดหมอพวกพักเก่าๆเขาจะมีคุณตาไปปราบผีปอบ
เขาเขาขี่จักรยานมาเขาเป็นยามเฝ้าท่าทรายอะค่ะ แล้วเขาก็เมามีดแล้วเขาแม่ถามว่าพ่อไปไหน
แม่ก็ถามว่าผีปอบยังไงอะพ่อ
แต่เขาไม่ใช่ไม่ได้รับเป็นอาชีพนะคะ ครับ
คือเหมือนกับคนที่วัยรุ่นสมัยก่อนก็ชอบเรียนวิชา
วิชาของเขาสักเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะใช่

คุณย่าคุณเนี่ยก็เป็นหมอดูด้วย
เป็นครอบครัวมูเตรูอย่างเต็มรูปแบบเลยจริง
คือย่าเขาเป็นลักษณะของเหมือนเขา

เขาเป็นตอนที่เรายังเด็กมากอยู่

เขาเป็นพวกร่างทรงตั้งศาล

แต่หนูแต่หนูก็ไม่รู้ว่าใครบ้างไม่ได้ถามไม่ได้สนใจ

เขาจะเอาดวงเราไปดูตั้งแต่เราดูได้ตั้งประมาณสิบห้ามั้งคะ

เนี่ย ถ้าสิบแปดไม่รับขันก็ต้องท้อง

เราก็บอกว่า ไม่จริงครับ

เราบอกว่าอ๋อไม่หนูอยากมีสามี
คือให้หนูเลือกรับขันหนูไม่เอาไงหนูไม่ชอบอะ
หนูบอกหนูอยากมี ผัวอย่างงี้ คือถ้ามันมีสองทางเลือกทำนองนั้น
คือขันเขินไม่รับผัวมาก่อน

ขอโทษนะคะมันเหมือนงมงายเราคิดอย่างนั้นไงนะ เวลา นั้นเออไม่เชื่อ

ยายบอกเลยบอกถ้ามึงไม่รับขันเนี่ย

ท้องท้องเรียนจบเรียนจบมหก
แล้วก็เรียนมหาลัยแล้วก็ดรอปท้องลูกคนแรก

แต่ว่าท้องสองเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณอยู่
ก้ำกึ่งระหว่างความเป็นความตาย

อันนั้นก็เพราะว่าตอนทำหมัน

พอจะลืมตามันลืมตาไม่ได้
ไม่รู้มันกระดิกไม่ได้อะค่ะมันกระดิกไม่ได้
แต่ว่าได้ยินเสียงคนวิ่งไปวิ่งมา

แล้วมีคนหนึ่งว่าเท่าไหร่หกสิบสี่สิบ
เรารู้เลยว่ามันโคม่าแล้วอะ
ก็คือตัวคุณอะ ใช่เราแต่เราคิด
ใครอะใครแต่เพราะตอนนั้นเราเราดิเราอยู่ในห้องผ่าตัด
แล้วเขาก็พูดอีกว่าเผาคือชีพจรนะคะ
เขาเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าต่ำเพราะเราเรารู้ว่าต่ำ
แล้วเฮ้ยเราเหรอแต่เราลืมตาไม่ได้นะคะ
เขาก็ตบได้เราจะมารู้อีกเขาตบหน้า
แต่ก็ลืมตาไม่ได้เขาบอกอย่าหลับนะเขาเรียกชื่ออย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ
เราก็ไม่หลับแต่มันลืมตาไม่ได้พูดก็ไม่ได้
พอสักพักนึงรู้สึกตัวเองลอยขึ้นมา
มันมีแสงอะค่ะมันเหมือนมันมีแสงขาวเต็มไปหมดเลยรอบตัวเรา
ลอยขึ้นมาเราก็เฮ้ยทำไมมันลอยล่ะ
ก็เลยหันไปดูตอนนี้หันได้แต่เห็นตัวเองอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย

ตัวที่ลอยขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นคนหรือเป็นแค่จุดไฟ

เป็นแล้วทุกอย่างเป็นเป็นแสงสีขาวขาวไปหมดทั้งห้องเลย

คือเริ่มรู้แล้วว่าอะไรอะจะตายเหรอ

แล้วเขาเป็นเหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรง
อย่าตายนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้หนูได้อยู่

หล่นมา พอหล่นมาเสร็จ
พยาบาลตบพัวอันนี้เริ่มรู้สึก

เขาก็เรียกชื่ออีกแล้วเขาบอกอย่าหลับอย่าหลับ

อาจจะเป็นยาชามัน สูงกว่าสูงประมาณ

ใช่ ทำนองนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้ยิน

ได้เลี้ยงได้เลี้ยง แต่คุณได้อยู่เลี้ยง
ลูกคุณมาหกเดือน เอาละ

หมอบอกอีกเขากำลังจะตาย

นี่พีคสุดเพราะว่าเห็นเป็นตัวเป็นตน

เห็นเห็นเหมือนมีผู้ชายยืนเรารู้สึกแล้วมีผู้ชายคนนี้ยืน

เขานอนอย่างนี้ หลีตามองเพราะมีคนมามองนั่งอยู่เนี่ย ไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
รรมยังไม่จบ หมอหมอบอกอีก นี่ลูกคนที่ สองนะ อ่า ใช่ คนที่สองค่ะใช่
เขากำลังจะตาย มันเกิดอะไรเกิดขึ้นฮะ ใช่ค่ะ คือตอนนั้นลูกเป็นโรคประจำตัวคือหอบ
หอบหืดหนูต้องลาออกจากงานเลยเพราะว่าต้องเขาเข้าโรงพยาบาลทุกอาทิตย์เลย อืม
ออกมาสามวันก็ต้องเข้าอีกละ ครั้งที่หนักที่สุดคือตอนหกเดือนนี่คือหมอใช้เหมือนกับ
เหมือนออกซิเจนครอบอะค่ะไม่ใช่พ่นยาที่ปิดปิดหน้าแล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้พอพอเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าคุณแม่ ถ้าผ่านคืนนี้ไม่ได้ก็คือให้ทำใจ
เราเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็แบบเสียเซลล์เลยแบบโอ้ตายแล้ว
เราก็เลยเดินไปที่ที่ระเบียงอะค่ะพอกับหมอไปเสร็จเดินไปที่ระเบียงจะฆ่าตัวตายเลยอะ
เรารักลูกอะแต่เราก็พอมันมีสะกิดนึงว่าแล้วลูกคนโตล่ะตายไม่ได้ทำไง
ตัวเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงใช่ค่ะอันนี้เราก็มองเห็นวัดวัดหลวงพ่อพระการ
วัดวัดกลางแถวบ้านนะคะที่เขาเขานับถือกันเพราะว่าเหมือนกับศักดิ์สิทธิ์มาก
คุณเห็นได้ยังไง ก็วัดอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
คือคุณเดินไปที่ระเบียงคุณจะโดดตึก เออตึกชั้นแปด
ปรากฏว่าไอ้ชั้นแปดคุณมอง ไปเนี่ยคุณเห็นวัดอยู่ข้างหน้า เห็นหลังคาใช่ค่ะใช่ใช่
นั่นวัดหลวงพ่อพระการ ทำยังไง ใช่ค่ะจะอยู่ใกล้ๆกัน
ก็พนมมือแล้วก็บอกว่า ถ้าลูกชายคนนี้รอด คือเขาไม่ตายอะ
หนูจะยกลูกชายคนนี้ให้เป็นลูกของหลวงพ่อแล้วก็ทุกวันเกิดจะพาเขาไปไหว้ เราก็
แล้วเราก็เดินกลับมาไม่ได้คิดอะไรนะคะ
เดินกลับมาก็มาดูแลลูกปกติไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
พอเก้าโมงหมอมา หมอบอกว่าคุณแม่น้องหายแล้ว

อาการที่ปากเขียวๆค้ำๆหายเลยไม่มีเสลดในปอด
พอหายเสร็จปุ๊บก็ ออกโรงพยาบาลวันนั้นเลยค่ะ
หนูก็ยังแปลกก็พาลูกไปถวายที่ท่านเลย
ไปวางที่เท้าแล้วก็ยกให้
แล้วทุกปีวันเกิดก็จะต้องเอาเขาไปไปที่ไปที่วัดอะค่ะ

สองคนก็เลี้ยงง่ายดีเลยค่ะ
แล้วตัวเด็กเองเขาเชื่อไหมว่าเขาเป็นลูกพระ

ขวบหนึ่งสองขวบยันอายุสิบห้าเลยค่ะ

นี่ไง แต่ว่ายังไงเนี่ยเวลาผ่านไปคุณมดดำ
อาการเห็นผีของคุณเองก็ยังอยู่เรื่อย
จนตอนอายุสามสิบสามปีก็ยังเจออีก
สามสิบสามนี่พีคสุดเพราะว่าเห็นเป็นตัวเป็นตน

เชื่อแล้ว ไม่เชื่อจากที่ผ่านมาไม่เชื่อเลย

ก็หมาก็ยังเห่าอยู่ก็มีเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะยืนมองไปที่บ้านงาน
บ้านงานที่เขาทำขึ้นบ้านใหม่เออเออเขาก็ยืนแล้วก็บอกใครอะ
เออทำไมถึงไม่เดินเข้าไปในบ้านเขานะเขามีงานอยู่
ก็คืออันนี้บ้านบ้านหนูแล้วนี่บ้านงาน
คือมันเดินผ่านไปไม่ได้มันต้องเดินอ้อมแต่ว่าเขายืนเฉยยืนนิ่ง
แล้วเราก็ถามว่าใครใครเขาก็ไม่หันนะเราก็ถามใครอะจนเสียงดัง
เขาค่อยค่อยหันมาช้าช้า แล้วเขาก็นิ่งอยู่แล้วบอกว่าใครอะ
เขาก็สะดุ้งเหมือนตกใจว่าเราเห็นแล้วเขาก็หายแฟบเข้าไป
เหมือนทางตันในป่าลกอะค่ะซึ่งไม่มีทางที่คนจะไปได้
เราก็รีบวิ่งขึ้นมาบนบ้านมาดูตรงระเบียง ว่าถ้ามันเป็นคนยังไงมันก็ต้องวิ่งได้ทางเดียว
มัน ต้องเห็นอยู่แล้วมันปุ๊บไปอ่า ไม่มีค่ะรอครึ่งชั่วโมงกว่าจนแฟนบอกทำไมไม่เข้าห้อง
ไปคุยกับลุงข้างบ้าน ก็คือตอนเช้าเจอกันพอดี อืม
บอกลุงเมื่อคืนนี้หนูเหมือนเจอผีเลยอะมันไม่ใช่คนแน่เลย
เขาก็บอกว่าลักษณะยังไงเราบอกอ๋อใส่เหมือนสแล็กพับขาครึ่งนึงไม่พับขาครึ่งนึงสูงสูง

เขาบอกอ้าว นั่นมันพ่อพ่อตาเขาที่เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล้ว

น้ำซ้ำนะฮะเคยคุยกับผีด้วย แต่ผีเมิน
ก็คือต่อจากวันนั้นนะคะตอนเช้าเราก็ไปหาแม่ที่บ้าน
แล้วคือไม่ค่อยได้ไปบ้านแม่เท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่บ้านแฟน
แล้วตอนนี้พอพอเสร็จแล้วสามสักสามทุ่มก็จะกลับบ้านละ
เพื่อนก็นั่งนั่งสังสรรค์กันอยู่หน้าบ้านบ้านตรงข้ามกัน
แล้วเราก็เห็นลุงอะลุงคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับแม่

เราก็เรียกเขาลุงเป็นไงบ้างอะสบายดีป่ะ

เขาก็นั่งเฉยแล้วบอกเออทักแล้วไม่พูดนะ
แต่เพื่อนแต่เพื่อนงงเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยเพื่อนก็บอกพี่พูดกับใครอะ
ก็เออไม่สนใจก็เดินกลับไปกับลูกสาว

คือเบอร์เบอร์มึนๆจำไม่ได้ แม่เมื่อสามเดือนที่แล้วแม่ก็ไปงานศพเขา
จำไม่ได้ เราก็เลยรีบหันไปมอง หันไปมองไม่ไม่เห็นใครเห็นแก้วเหล้าวางอยู่
ก็เดินไปหาเพื่อนเลย ถามว่าแก้วเนี้ยแก้วใคร อืม
แก้วของใครเพื่อนก็บอกอ๋อของลุงแต๋วไงพี่
หนูจุดทูปให้แกมากินเหล้าด้วย เพื่อนบอก เอา เอา ก็คือคนที่คุณไปงานศพ
แต่แกมากินเหล้าด้วย ใช่ อ่าคือปรากฏว่าไอ้แก้วนั้นน่ะคือ เขาไปจุด ธูป ของ แก
บอกเอ้ยลุงกินข้าวกินเหล้านี่ แล้วคุณก็เห็นกันมานั่งแก ใช่
คุณต้องคุยกับแกแน่นะ ใช่แต่แกไม่พูดอะไรเลยแกนั่งมองมองนิ่งๆเฉย
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนั่งอยู่เฉย เคยหาคำตอบไหมว่าทำไมคุณถึงเห็นผี
เคยถามคุณแม่ค่ะถามแม่ว่าเออแม่ตอนหนูเกิดมันมีอะไรพิเศษป่ะ
เคยฝันอะไรไหมแม่ก็บอกว่าตอนเกิดอะ แม่ได้ยินหนูเกิดประมาณตีหนึ่งกว่า
ได้ยินเสียงมันจราจรมาเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดเสียงคล้ายเป็ดอะ
แม่บอกอย่างนี้ แต่ว่าตอนตอนฝันเนี่ยฝันว่าแม่ชีจะมาขออยู่ด้วย
แม่บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ให้เกิด จะแบบจะเอาแม่ให้ตายเลย
นี่คือที่แม่เขาฝันแล้วพอเกิดมาก็เขาก็ได้ยินเหมือนกับเสียงเปรตมาขอส่วนบุญ
แม่พูดอย่างนี้นะคะ เราก็เลยเอ๊ะก็เลยลงไปถามคนเขาบอก
อาจจะเป็นเหมือนกับของเก่าหรือเปล่าเคยนั่งสมาธิมาก่อนหรือเปล่า
เมื่อชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาตินี้ไม่ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้
คุณเห็นวิญญาณเล่ร่อน วิญญาณเล่ร่อนเนี่ยจะว่าเล่ร่อนก็ไม่ผิด
ส่วนใหญ่เขาไม่รู้ตัวมากกว่า ใช่ค่ะอย่าง อ๋อไม่รู้ตัวว่าตาย
อย่างเคสเคสที่เห็นคือ ตอนนั้นขับรถ ขับรถไปกำลังจะกลับบ้าน
สะพานแถวบ้านขับรถไปเรื่อยฝนตกด้วยค่ะตอนนั้น
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่รถติดนะคะผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้
มันมีแค่สองเลนสะพานใหญ่ ก็ยืนใส่หมวกแก๊ปสีดำเสื้อสีเทา
ยืนอยู่ยืนเฉยเฉยอีกแล้ว เราคิดผีป่ะคือเราเรารู้แล้วผีชอบยืนเฉยเฉย
เราก็ผีป่ะเราก็เลยบอกลูกชายว่า น้องจ๊อปน้องจ๊อปดูซิ
ถ้ามีอุบัติเหตุข้างหน้า ดูที่ว่าคนตายอะใส่เสื้อสีเทากับใส่หมวกสีดำหรือเปล่า
เราบอกกับลูกแต่ไม่ต้องบอกแม่นะเดี๋ยวลงสะพานก่อนเราค่อยเราค่อยบอกเพราะห้ามทัก
ห้ามทักมาเรากลัวเขาขึ้นมา แล้วคุณก็ให้ลูกคุณไปดูเนี่ยนะ
ก็ขับรถผ่านไงคะก็มีอุบัติเหตุข้างหน้าจริงๆ ก็ขับ แต่ แต่คุณ
บอกให้ลูกคุณมองแต่ตัวคุณไม่มองเนี่ยนะ ก็เราขับรถไงเรากลัว
แล้วกลัวแบบมันต้องเบี่ยงหรือเรียนเดียวก็ดูสิ
ลูกก็ดูแล้วเขาก็นิ่งเราก็ขับรถลงมาบอกอะ
ไหนบอกมาดิ ใช่ไหมใช่แม่ใส่เสื้อเอ่อเป็น

บอกว่าถ้าเป็นวิญญาณส่วนใหญ่เขาจะนิ่ง

แม่บอกว่าให้จ๊อบดูอุบัติเหตุข้างหน้า
แล้วค่อยไปบอกแม่ทางเข้าบ้านครับ

หมวกกระเด็นอยู่ข้างสีด้ามหมวกแก๊ป

เจอแบบ บรรพบุรุษมามั่งครับ เหรอ

ทำไมถึงเชื่อแม่

เพราะแม่ เขาไม่ โกหกลูกเขาอยู่แล้วแม่ ไม่เคย โกหก
รู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยแม่พาไปฝากเป็นลูกของพระการ

ก็ บอกว่าขอให้ดูแลจ็อบไปเรื่อย
อย่าให้จ๊อปมีเหตุอะไรไม่ดีเลย
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าคนเห็นผีเนี่ย
จุดที่เจอบ่อยที่สุดคือตามโรงแรม

พอมีเหตุการณ์ไหนที่คุณจำได้แม่นบ้างไหมว่า

หนักที่สุดก็คือพิศนุโลก

ห้องดีจ้ะห้องแบบโอ๊ยตายแล้วชอบ

แต่เราตอนนั้นเราเริ่มเราเริ่มที่จะไม่กลัวผีแล้ว

ตอนนี้พอเรารู้แล้วล่ะว่า

ก็เลยเอาพระพุทธชินราชที่ไปเช่ามาค่ะ

ก็นอนบอกว่าไม่ต้องมายุ่งนะจะนอน

เราเรานอนเรานอนเตียงก็นอนอย่างนี้

บอกว่า เดี๋ยวก่อน ผู้ชายป่ะ

หนูว่าจะวิ่งไปหาพี่อีกคนนึงแล้วที่ห้อง

คือแล้วเขาก็กลัวแบบนอนตัวสั่นสั่นแบบ ฉันว่าที่เดียวกันแน่
ล้านเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์
จะไปกันเช็คอินแต่เช้าไงคนวิ่งกันมา วิ่งกันทั้งโรงแรม ไปไหน
คุณมดดำกับคุณหนุ่มมาทำอะไรคะอ๋อจะเช็คอินจะนอนไม่ไหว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
ปรากฏเข้าไปตามหากันนะมีหมอดูไปบอกว่ามีเนี่ยร่างทรงบอกว่า หยุบศพอยู่ตรงนี้
แต่คุณไม่เชื่อ ถูกไหมฮะตอนนั้นคุณทำยังไง
คือหนูสงสารพ่อแม่เขาอะแต่ไม่ได้โทรไปนะคะ
ก็หยิบรูปพี่คนนี้มาดู
อะค่ะที่ที่เห็นนะนะแล้วเราก็เห็นแค่นั้นแล้ว
พยายามจะพูดอะไรก็ไม่เห็นเห็นแค่นั้นจริงจริงแล้วก็เห็นเข็มขัด
พอเห็นเสร็จไม่รู้ทำยังไง พิมพ์ในเฟซบุ๊กตัวเอง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอศพเขาอย่างนี้เราก็โพสต์เอาไว้

คุณพิมพ์เอาไว้วันที่สามเดือนเก้าปีหกศูนย์นะครับ อืม
บอกว่าผออ้อยที่เป็นข่าวนั่งตายอยู่ในป่าลึกมาก

ปรากฏว่าผลข่าวออกมาเป็นยังไงฮะคุณหนุ่มฮะ
คือข่าวก็ออกมาเนี่ยนะฮะบอกว่าแม่ของเธอเนี่ยไปเจอ
เป็นกระโหลกแล้วก็มีนาฬิกา
ซึ่งทั้งหมดนะครับเมื่อเห็นแล้วมั่นใจเลยว่านั่นเป็นของผอ.อ้อย
นี่นะครับอันนี้ตามภาพข่าวนะครับ
ที่โพสต์เนี่ยคือจะต้องการลองของกับตัวเอง

จริงไหมว่าเรามโนไปเองหรือเปล่า

เป็นภาพค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากยุ่ง

เราไม่ได้อยากสร้างกระแสหรือไม่ได้อยากอะไร

ได้ยังไงนั่นมันพี่กูนะ

ก็คือพูดในใจนะคะนั่นไงนั่นพี่กูนะ

หนูก็ลุกขึ้นมาเฉยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำตรงนู่นนี่

วิญญาณให้เข้ามา เพราะเรารู้สึกว่าเราไปยุ่งเรื่องของเขา

ทีที่เขาพูดว่าคนเราป่วยอะ
มันก็มีทั้งเจ้ากรรมนายเวรกฎอยู่จริงใช่ไหม

เพราะว่าอย่างเจ้ากรรมในเวรเนี่ย

เอาก็จริงสักสองเคสจริงที่เป็นที่เป็นผีจริง
ผีเร่ร่อนนอกนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองหมด เขาก็จะตามเราได้ทุกที่ เวลาเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราเราอยากจะเราอยากจะไปขอขมาเขาอะ ไม่ต้องคือทำบุญยังไงเขา อืม

นอกจากเราเขาเลือกทำดีให้ผีมันดูอะค่ะ
อันนั้นคือเป็นคติ

เรารู้สึกว่าถ้าเราเห็นว่าคนคนนี้เราเกลียดใครมาก

เขาทำดีจริงยอมพร้อมที่จะให้อภัยเขา

กินอะสมมุติเคยไปป้นบ้านเขา
ก็ทำดีอะค่ะก็สวดมนต์
มันว่าอ๋อคนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริง
คนนี้มันไม่ใช่คนเดิมของชาติที่แล้ว
มันจำไม่ได้แล้วว่าชาติที่แล้วมันทำอะไรบ้าง

ไม่ได้โง่ตลอดมันก็เห็นเอ้ยนี่มันดีจริง

ทำดีให้ผีมันดู
วันนี้ขอขอบคุณคุณแก้วมาก

ไม่มีคำตอบเนาะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

ในค่ำคืนนี้ของเรายังไม่จบนะครับ
ช่วงหน้ามามูกันให้จุใจ

เพราะแม้แต่โปรแกรมเมอร์ก็เห็นผี

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ดูจากภาพลักษณ์แล้วแบบว่า ไม่น่าจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

อ่า น่าจะใช่

ให้คุณโอ๊ตแนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่า

ครับก็เปิดบริษัท

ส่งพวกเครื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แถวเจริญกรุงอะครับ

คือเราเคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อน

ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเจอผีของคุณเลยก็ว่าได้

เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแหละประมาณเนี้ย

ก็ถามพี่รอปภบอกพี่รอพออยู่ถึงกี่โมง

เราก็ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นนอน
ผมก็บอกอ่าเขา

เปลี่ยนไปเรื่อย ใช่จนเรารู้สึกว่า มัน

ต้องมีอะไรเราพยายามตั้งสติเราก็เลยเดินออกมาจากห้องแต่ว่าก่อนออกมาเนี่ยก็บอกก๊อฟพี่เปิดประตูไว้ให้นะ

จนไก่ร้องนะฮะไก่ขันเราก็ถึงขึ้นไป

สรุปเพื่อนที่ไปเปลี่ยนหน้าไปยังกับแบบว่าเปลี่ยนหน้า

เขาน่าจะรู้วันนี้แหละฮะวันที่เราพูดกัน

ทำไมไม่เล่าให้เขาฟังอะกลัวเขากลัว

เราขี่มอไซค์ ไปที่พังงาที่เกาะเกาะหนึ่ง

ไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีเรือข้ามฝาก
มันเหมือนข้ามแม่น้ำเจ้าพญาไกล

เรือที่เขามาเป็นเรือเรือเล็กมาก
แต่เอาเอามอไซค์บิ๊กไบท์คันหนึ่งลงไปเนี่ย

มันเต็มสักพักนึงรอสักพักหนึ่ง

สามารถเอารถทั้งหมดห้าคันขึ้นไปได้

ไปถึงปุ๊บก็มีคนสองคนนั่งรออยู่

เราก็ถามว่าอ้าวแล้ววันนี้ทัวร์เข้าเยอะไหม

เยอะก็ถือว่าแบบไม่น่ากลัว
แต่เราไปถามเนี่ยเขามีใครมายัง
บอกอ๋อประมาณดึก
เขาบอกแล้วนี่มันกี่โมงแล้วไม่ดึกอีกเหรอ

ก็ทุกคนก็ ทำธุระส่วนตัว

เราก็ได้ยินเสียงคนเดินเยอะแยะมากมาย

เป็นห้องของทางผ่านของถนนอยู่แล้ว
ก็เลยเปิดประตูออกไปดูแล้วก็ไปมองเอ๊ะ มันเงียบจัง ใช่ถูกไหมครับเราก็เลยเดินถอยไปไปใส่รองเท้า แล้วก็เดินออกมาก็เลยถามก๊อฟ อ้าวแล้วเสียงเท้าไปไหนหมดละ
ไปเป็นเพื่อนหน่อยไปดูรถกัน

ก็ออกมาก็มาถึงหน้าโรงแรม
เอ๊ะ รถบัตรก็ไม่มี

ใช่ก็บอกบรรยากาศไม่ดีเลยนะพี่

พอบอกยังบอกอืมโอเคนอนได้

ภาพที่เห็นจะเป็นภาพกลับหัว
ก็คือเห็นคนแก่

เหมือนเด็กมันอยู่ไม่สุขอะเนาะเขาก็
เขาก็นั่งทำได้แค่ตรงนั้น
แต่แต่ใบหน้าที่เห็นเนี่ยเราโชคดีมากเขา

มันเหมือนเป็นภาพที่เราเห็นว่า

เป็นบ้านไม้น่าจะอยู่ริมทะเล
แต่ในภาพมันกลับหัวแค่นั้นเอง

วิถีชาวบ้านที่เขาทำอยู่

สถานที่ที่คุณไปสรุปแล้วมันคืออะไร
สถานที่นี้มัน มัน
เขาเรียกเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอนซึนามิอะค่ะ
เขาเขาเอาศพมาวาง
เขาเอาศพมาวางตามทางเลย

คือเอาศพจากซึนามิไปไว้ที่นั่นเหรอ?
ใช่ก็คือเกาะนี้เขามีศพเยอะมาก

ใช่ ครับ จากเหตุการณ์สึนามิเยอะมาก
จากการเดินทางจากการเจออะไรมากมาย

เอาล่ะ คุณเนี่ยแหละมีเซนส์อะไรบางอย่าง

กับคนที่ตายไปแล้วได้ในบางครั้งนะฮะ

เพื่อนคนนี้ ขี่รถด้วยกัน

เขามาในสภาพที่มีความมีความสุข
ก็คือยิ้มแล้วอยู่บนรถ
อยู่บนรถมอไซค์เขาที่ลูกเขาซื้อ

แต่ว่าเขาชอบรถคันนี้มากกว่า
เขาเลยมามานั่งรถคันนี้แล้วเขาก็ยิ้ม

ส่วนใหญ่เวลาที่คุณจะสื่อสารคุณจะฝันเอา

เห็นคนเนี่ยมานั่งคล่อมรถเองว่ะ
ในฝันเนี่ยมันหน้าตามีใส่แว่นตัวอ้วนนะ

มันคือรูปพ่อเขาที่นั่งท่านี้

ครั้งที่สองที่เจอเนี่ยอันนี้คือเรากลัว
พอเขามาในในในความรู้สึกว่าเรากลัวเขามากเลย อืม

เราก็เลยทิ้งใคร แล้ว

อันนี้อันนี้คือในฝันที่เราคุย
พอเราตกใจตื่นคืนนั้นเราไม่ได้นอน

แล้วก็ คิดว่าเขาจะชอบกินอะไร
เราก็เลยไปซื้อไข่พะโล้กับขาหมูกับผัดหน่อไม้

บอกเออเมื่อเช้านี้ใส่บาทมีผัดหน่อไม้

อ๋อแสดงว่าเราเดาไป

เคียง ครับประมาณนั้น คือลักษณะเหมือนเขามาเข้าฝันเพื่อให้ไปบอกลูกเขาด้วยแหละ ครับประมาณนั้น
เหมือนเขาน่าจะมีอะไรแต่ว่าก็เลยทำไมไม่เข้าไปบ้านเขาเอง
ไม่จบนะ ไปยืนคุยกับผีตายโหงอีก
คุยกับเขาทำไมผีตายโหงแล้วเขาเป็นใครอะไรยังไงมาจากไหน

ใช่นี่โปรแกรมเมอร์ คุณไป ยืนคุย เออ โปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรมนะ
ประมาณตีสองผมก็เดินเข้าไปด้วยด้วยความที่แบบเรารู้จักอะครับ
ก็เลยทักเขาสวัสดีครับพี่ ทำไมกลับบ้านดึกจัง
คือรู้จักเขาเหรอ เรารู้จักเขาเขาเป็นกัปตันที่นั่น
เป็นกัปตันอยู่ที่ร้านอาหาร ว่าไงพี่เป็นไงยังไม่ กลับบ้านอีกเหรอ ใช่ใช่ใช่ ครับใช่
มันตีสองแล้วนะ ใช่เหมือนเขากำลังจะปิดประตูอะครับ
เขากำลังก้มปิดประตูแล้วก็เลยเข้าไปหวัดดีเขาแล้วก็ไปทัก
ก็ถามว่าอ้าวพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอบอกอืม อีกสักพัก
แต่ตัวเขากำลังจะปิดปิดอันนี้นะ เราก็ถามว่าพี่ผมขอโทษนะ
วันนั้นที่พี่โทรมายืมตังค์ผมผมไม่สะดวกจริง
แกก็บอกไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้วก็คุยก็คุยกับแกนานพอสมควร
ตอบโต้กันแต่ว่าเขาไม่ได้หันหน้ามาให้เราเห็นนะแต่จากที่นั่งเขาก็ลุกขึ้นยืน
แต่เราจะไม่เห็นเขาไม่ได้หันมาเต็มแต่เห็นข้างแล้วตรงนั้นมันเป็นมุมมืด
เสร็จแล้วเราก็เลยเดินตรงเข้าไปในงานทางเดินไปเรื่อยๆมันจะผ่าน
มันจะผ่านอยู่ช่วงหนึ่งมันมีแสงวิ่งเข้ามาหาเรา เราก็นึกว่า
นึกว่ารถเปิดไฟ อ่ามันเปิดไฟฟึบเราก็หันไปดูอะฮะพอหันไปดูปุ๊บ อืม
เราก็ไม่ได้สนใจเราก็เดินไปทำงานต่อ หลังจากนั้นยังไงต่อ
หลังจากนั้น ตอนบ่ายผมก็มาที่นี่ ก็ได้คุยกับรอปภ.
ก็รอพอบอกพี่ พี่ไปงานศพ กัปตัน ไหม
ผมบอกงานศพใครงานศพพี่คนนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษ
เขาบอกอ้าวเป็นไรอะเขาผูกคอตายเฮ้ย เราก็ถามอ้าว ผมเพิ่งคุยกับเขาเมื่อคืนนะ
แล้วเขาผูกเมื่อไหร่ เราสงสัยเพิ่งผูกแน่เลยในความคิดเรา
ที่ผ่านจะเจอเราไปแล้วแล้วกลับบ้านไปไปผูกคอตายแน่เลย
เราก็คิดอย่างนั้นแต่จริงเขาผูกมาหลายวันแล้ว

ใช่ตายมาหลายวันแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เชื่อ
ก็มีคนมาถามถามเยอะมากถามเรื่องที่เราเจอแล้วคุยอะไรกันต่างนานา
เราก็เลย ไม่มั่นใจก็เลยขอขึ้นไปขอกล้องวงจรปิดเขาดู
ไปดูเลยว่าฉันคุยกับใครวะคืนนั้น

คือมันมีเทคโนโลยีในการรองรับเราอยู่แล้วเราก็เลยอยากรู้ว่า เขาตายจริงเหรอ

ที่เมื่อคืนเราคุยคุยกับใคร เออ เออเออเออ ยังไงยังไง
ผมก็เลยขึ้นไปขอกล้องเขาดูเขาก็เปิดรีรันให้เราดูนี่แหละ
เราก็จะเห็นว่าเราเดินเข้าไป
จริงเข้าไปจากหน้าถนนเลย
พอเข้าไปเสร็จ อ่าเราจะไปหายไปตรงนั้นอะ ตรงตรงนั้นอะ
ตรงบ้านที่คุยกับพี่เขาพี่กัปตันนะฮะ
หายไปอยู่พักหนึ่งประมาณห้าถึงสิบนาที

ที่มันมันรับระหว่างทางเข้ารถนะฮะ

เราก็ได้คุยกับเขาแล้วเห็นว่าเราคุย

ช่วงระหว่างที่เราเราเดินจากรอพอไปที่แสงเนี่ย

ไม่รู้แต่เวลาเวลาเดินเนี่ยปกตินะ
แต่ในกล้องคุณหายไปสามสิบนาที

เราจะเห็นว่าตัวเรากับไฟเนี่ยมันหมุน

จากจากปลายทางเนี่ยจากนี่เป็นอุโมงเนี่ย
คุณเดินมาปุ๊บเนี่ยไฟส่องวับ

แต่ตรงเนี้ยช่วงนี้ที่คุณเดินไปเนี่ยแค่

จากในกล้องคุณเข้ามาปรากฏกายอีกทีนึงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีกล้องหน้ากล้องหลังรับอยู่แล้วไง

ทางเข้าลานจอดรถมันต้องมีกล้องรับอยู่แล้วอะ
ทุกห้างเราจะหายไปช่วงนั้น

สรุปพี่คนนั้นคือยังไงที่คุณ พี่คนนั้นคือ

เขาผูกคอตายหลายวันกว่าที่เราจะเจอ
กว่าที่เขาจะมาหาเราหรือเราไปเจอเขา
ในจังหวะนั้นแต่เขาตายจริง
แต่ที่แน่คุณไม่ได้เห็นภาพนั้นคนเดียว

เพราะว่ายังมียังมีเจ้าหน้าที่บางท่านที่เขา

ขอยืมเงินกลางดึกหลังที่เขาตาย

อันนี้คือพี่พวกทีมงานหรือเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมา

บอกใช่แต่ว่าพี่โอ๊ตโดนหนักกว่าพี่โอ๊ตเห็นเลย

เชื่อไหม ว่าโลกนี้มีวิญญาณจริง
ผมว่ามันเป็นอีกพบหนึ่งมีความเชื่ออย่างนั้น
แต่ไม่รู้ว่าเราสัมผัสไม่ได้ แต่เชื่อว่ามันเป็นอีกอีกจุดหนึ่ง ใช่ อีกจุดหนึ่งอีกภพหนึ่ง ทั้งหมดนี้นะฮะคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะครับวันนี้

ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอไปในวันนี้

นี้บ้างไหมฮะเรารอเรื่องราวของคุณอยู่นะครับ
เราขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะเชิญคุณมาเป็นแขกรับเชิญของเราจังเลยฮะ
เอาละครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไป
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้ผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ